อายุทยานะครับที่บริเวณท่าเทียบเรือริมแม่น้ำเจ้าพญา
เขามีเรือเพิ่งต่อใหม่เพิ่งทดลองออกไปขับได้ประมาณสักสองครั้งได้
จู่มันมีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรสักแป๊บเดียวนะสุดท้ายเป็นแบบนี้ครับ
ชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าโอ้เนี่ยไฟไหม้เรือมาช่วยกันดับไฟหน่อยนะฮะ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับที่บริเวณ คานเรือนะครับ
ตำบล ครองสวนภูนะฮะอำเภอพระนครศรีอายุทยา
ดับเพลิงของเทศบาลนะครับแล้วก็อบตใกล้เคียง
ก็เข้าไปช่วยฉีดน้ำดับเพลิงที่มันไหม้เรือเขาเรียกว่าเรือกระแฉงนะ
คุณผู้ชมนะซึ่งถูกไฟลุกไหม้อย่างแรง
ไฟก็โหมลุกไหม้เรือทั้งลำแล้วก็ลามไปติดเรือลำอื่นอีก
ค่ะนะจอดอยู่ใกล้กันโดนอีกหนึ่งลำเป็นสองลำครับ
นะฮะแล้วก็ลามไปติดต้นไสริมแม่น้ำอีกโอ้โหมันก็แดงฉานเต็มไปหมดเลย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังดับไฟอยู่มันมีเสียงระเบิดตุ้มดังขึ้นมาหนึ่งที
นะครับเจ้าที่ตัดสินใจต้องรีบแกะเชือกผูกเรือออกและดันเรือออกไปให้มันลอยอยู่ในกลางลำน้ำเจ้าพระยาเพราะอะไร
เดี๋ยวมันจะลามไปติดลำอื่นอีกนะครับนะส่วนเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีการส่งเรือดับเพลิงเนี่ยออกตามไปฉีดนะ
อยู่ที่กลางแม่น้ำใช้ประมาณสองชั่วโมงครับเวลาก็สามารถควบคุมเพลิงได้นะฮะ
สุดท้ายไอ้เรือกระแชงลำนี้ก็ถูกไฟมอดทั้งลำอ่าไฟไหม้ทั้งลำเลยนะฮะ
ส่วนเรือเหล็กที่อยู่ติดกันก็เสียหายเหมือนกันนะครับทีนี้ไปถามกัปตันเรือกระแชงคันที่เกิดเพลิงไหม้ชื่อว่านายชัยยาอายุห้าสิบเก้าปีเขาบอกว่า
เรือลำนี้นะเป็นเรือต่อใหม่ต่อเสร็จไม่นานเพิ่งทดลองขับได้สองครั้ง
ก่อนที่จะไฟไหม้เนี่ยมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นตุ๊บขึ้นมาเขาก็เอ๊ะมันอยู่ใต้ท้องเรือมันเป็นอะไรหรือเปล่า
สักพักหนึ่งไฟไหม้เลยไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากตรงนั้นหรือเปล่า
นะฮะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรด้วยหรือไม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเรือต่อใหม่ด้วย
แล้วเรืออันนี้มันยังไม่มีระบบไฟฟ้าเลยก็ไม่รู้ว่ามันไหม้ได้ยังไง

เกิดเหตุพี่อยู่ในเรือนะ นอนนอนเฝ้าเรือนะ แต่เรือนี่คือเอามาซ่อมแซมใช่ไหม เรือเนี่ยเหรอ เรือทำใหม่อ๋อเรือทำใหม่เหรอ แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่มีไฟแล้วใช่ไหม แต่พี่ได้ยินเสียงอะไร สร้างใหม่เลยเนี่ย เพราะระบบไฟไม่มีอยู่แล้ว ไม่มี เสียงตุ้มระเบิด ส่วนเมื่อเช้าครับทางด้านของนายพีรธรนาคสุขเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพระนครศรีอยุธยาก็เดินทางไปตรวจสอบ
เขาบอกว่าเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเรือที่อยู่ระหว่างการบำรุงรักษาซ่อมแซม
ถ้าทำเสร็จเนี่ยเจ้าท่าเองต้องตรวจสอบก่อนก่อนที่จะมีการไปแจ้งเรื่องของการต่อทะบงทะเบียนเรือต่อไป
แต่ก็มาเกิดเหตุซะก่อนซึ่งเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรคงต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ